แต่เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ชมบางทีเราเข้าวัดไปใช่ไหม
หลายคนก็คิดว่าเราเข้าวัดไปเราก็จะต้องไปเสริมสิริมงคลไปไหว้พระ
แต่บางคนเนี่ยนอกจากจะไปเสริมสิริมงคลให้ตัวเองแล้วก็จะไปขอโชคขอลาบด้วยนะคะ
อย่างที่ชาวบ้านในจังหวัดอุทัยธานีตอนนี้เขาเดินทางไปที่วัดกันเยอะมาก
เพราะว่าเขาจะไปขอพรหลวงพ่อรวยทันใจพร้อมกับรับวัตถุมงคลด้วยค่ะ
ไปที่วัดนี้ค่ะชื่อว่าวัดโกรกลึกนะคะอยู่ในตำบลน้ำรอบอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
พาคุณผู้ชมไปกราบไหว้หลวงพ่อรวยทันใจพระพุทธรูปขนาดใหญ่หน้าตักกว้าง ห้าจุดเก้า เมตร สูง แปด เมตรค่ะ
ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์หลวงพ่อทันใจถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านในพื้นที่ในจังหวัดอุทัยธานี
ไปจนถึงคนนอกพื้นที่มีความเชื่อเคารพและศรัทธากันเป็นอย่างมาก
คือว่ากันว่าหากใครร้อนใจแล้วมากราบไหว้ขอพรกับหลวงพ่อเมื่อไหร่ก็มักจะสมหวังสมปรารถนากลับไป
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งการทำมาค้าขายไปจนถึงเรื่องของการขอโชคขอลาบเลยนะ
ก็จะเห็นได้นะคะว่ามีคนนำเครื่องเส้นไหว้มาแก้บนกับหลวงพ่อเยอะมากเลยทีเดียว
นอกจากนั้นนะคะที่วัดแห่งนี้ก็ยังมีรูปหล่อไอ้ไข่ด้วยนะ
นี่ค่ะเป็นกุมารชื่อดังที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการให้โชค
หลังจากที่หลายคนมากราบไห้หลวงพ่อรวยทันใจแล้วเนี่ยก็จะพากันมาที่บริเวณนี้มากราบไหว้ไอ้ไข่ต่อ
กราบไหว้กันเสร็จแล้วไม่พอต้อง

เดี๋ยวใช้คำว่าล้วงก็ได้ทำไม

ที่เป็นผู้สร้างประหลัดขิกเป็นเครื่องลางของขลังสู้โควิด สิบเก้า
มาแจกพ่อค้าแม่ค้าจนมีชื่อเสียงด่งดังเนี่ยนะ
ท่านเดินทางมาช่วยที่วัดแห่งนี้ด้วย
แล้วก็มาสร้างวัตถุมงคลเป็นเหรียญหลวงพ่อตีรุ่นมหาเศรษฐี
แจกจ่ายให้กับผู้ที่เดินทางมากราบไหว้
ขอพรหลวงพ่อรวยทันใจแล้วก็มาขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่

ใช่ค่ะก็มีการเจิมเขาเรียกว่าเป็นการเจิมกระเป๋าตังค์
เสริมสิริมงคลกันไปเลยล่ะ
งานนี้โอ้โหสายบุญยิ้มกันแก้มปริค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอนะคะยังมีการ เรียกได้ว่ามีวัตถุมงคลของทางวัดโกรกลึกเนี่ย
ให้เช่าบูชากันด้วยสำหรับใครที่ไปที่วัด
เรียกได้ว่ามีกันแบบครบเลยหลายรุ่นกันเลยทีเดียวมีทั้งไอ้ไข่ด้วยนะ
มีตระกุดด้วยมีเหรียญด้วยมีประหลัดขิกด้วยแล้วก็แหวน
ลักษณะแบบเป็นแหวนอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
คือทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศภายในวัดที่เราเอามาให้ได้ดูกันนะคะ
มันก็จะคึกคักนิดหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงออกพรรษาด้วยแล้วก็มีแบบพิธีด้วย
เข้าวัดก็ได้ทำบุญนะเนาะ ใช่ค่ะเสริมสิริมงคลกันไปนะคะ